คนจนต้องทนหน่อยเนาะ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

บ้านเกิดอุดรธานีนั่นเองนะคะแทบจะไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงเลย

ร้องเพลงตามคอนเสิร์ตไม่มีเลยจ้ะ
แซบหายสอยเลยจ้า โอ้พี่ไมค์ ภิรมย์พรก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดอุดรธานีนี่แหละค่ะนี่เรา หายแซบหายสอย
สัมภาษณ์แบบ exclusive เลยนะคุณผู้ชมพี่ไมค์เนี่ยเล่าให้เราฟังว่าเป็นช่วงนะ

ได้สารต่ออาชีพของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
และที่สำคัญเลยไหมได้พัฒนาผืนดินแหล่งน้ำ
ทำสวนทำไร่เรียกว่าโอ้โหวางแผนพัฒนาให้เป็นระบบนะ
จนตอนนี้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้
คุณดูบรรยากาศดิมันน่าอยู่ขนาดไหน
เป็นเราเราก็อยากอยู่ดูดิเออพี่ไมค์เนี่ยบอกว่าพอเห็นสิ่งที่ทำมาเนี่ย
มันงอกเงยจนถึงทุกวันนี้มันมีความสุขนะมันอธิบายไม่ได้
มันเป็นความภาคภูมิใจจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ไมค์กันค่ะ
พอดีช่วงนั้นก็มาเนี่ยมาวางแผนจนแบบเป็นรูปเป็นร่างมาวันนี้ครับ
มาถึงทุกวันนี้จนแบบว่าเรามีรู้สึกว่าเออเราเราที่เราตั้งใจที่เรามุ่งมั่นเนี่ย
มันไม่ได้เสียเวลา เราได้ทำกับสิ่งที่เราอยากทำ
แล้วก็เราทำขึ้นมาแล้วมันสำเร็จทุกคนมาเห็นมาดูมาชื่นชม
นี่คือความภาคภูมิใจนะครับ
คุณคุณดูแววตาดิความสุขอะอันนี้พูดตรงสุขเลยอะอยู่ที่บ้าน
จากความสุขเขาดูมีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาทำดี
ใช่ค่ะนะพี่ไมค์เนี่ยมีความสุขมากเลยคุณผู้ชม
ใช้ชีวิตเรียบง่ายที่บ้านเกิดได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้
ถามไม่ได้จริงว่างานในวงการบันเทิงพี่ไมค์จะวางมือหรือเปล่า
พี่ไมค์จะยอมรับตรงเลยนะว่าเออพี่ก็มีคิดบ้าง
เพราะว่าอายุตัวเองเนี่ยไม่ใช่น้อยแล้วนะแต่แฟนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยมีผลงานให้ได้ติดตามกันหายคิดถึงแน่นอนค่ะ
มันมีจำกัดอยู่แล้ว คือไม่ได้หายไปเพียงแต่ว่าเรื่องของการร้องเพลงอาจจะเบาลง หรือว่าอาจจะน้อยลงนะครับ แล้วเราก็มีกิจกรรมอื่น คือผมเองก็ยังยังไม่ได้ไปไหน ถึงจะมาอยู่ที่นี่นะครับ แต่ก็ยังมีความผูกพันอยู่กับ บ้านที่เราโตมาคือแกรมมี่นะครับ ก็ยังยังทำงานร่วมกันอยู่
เออนะคะก็กับแกรมมี่โกลด์ก็ยังทำงานยัง love ๆกันมากอยู่ ใช่ใครคิดถึงนี่ก็ไปซื้อน้ำปลาร้าเขากินได้เขามีหลากหลายธุรกิจมากเลย
กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่เลยก็ว่าได้นะเนี่ย